ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยอุ่นเครื่องแพ้กาตาร์ไปศูนย์ต่อสามนะครับ
อัลสตาร์สเตเดียมสนามแข่งขัน รวมทั้งบทสัมภาษณ์หลังเกมของนักเตะทีมชาติไทยมาฝากกันนะครับ
ติดตามได้จากคุณวิลวิทเจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาต้าครับ
ซึ่งเป็นสังเวียนที่ทีมชาติไทยนั้นจะลงแข่งขันกับทีมชาติกาต้าครับ
เราพาคุณผู้ชมมาดูความน่าสนใจของสนามแห่งนี้นะครับ
มีข่าวก่อนการแข่งขันเช่นเดียวกันครับว่าในการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยจะติดแอร์แล้วก็ให้นักฟุตบอลได้แข่งขันแต่จริงๆแล้วนะครับความน่าสนใจอยู่ที่ผู้ชมที่นั่งชมเกมการแข่งขันเท่านั้นครับเพราะว่าด้วยวัฒนธรรมของชาวกาตาร์แล้วสวมชุดจะค่อนข้างมิดชิดนะครับทำให้หากว่าเกิดเหงื่อออกขึ้นมา
กิจค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามี air conditioner ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้ชมที่เป็นชาวกาตาร์เนี่ยชมเกมได้สะดวกขึ้นนะครับ ในขณะที่ในสนามครับอุณหภูมิของนักฟุตบอลที่จะได้รับนั้นจะเป็นอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิพื้นผิวนะครับ มีความแตกต่างจากอุณหภูมิพื้นผิวเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ จุดนี้แฟนชาวไทยก็จึงหายห่วงได้นะครับ เพราะว่าเกมอุ่นเครื่องเกมนี้ก็เปรียบเสมือนการจำลองเกมในเกมที่จะเจอกับซาอุดิอาระ
ได้ พร้อมชื่นชมศิโรจน์ ฉัตรทองที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม จากนี้ยังมีบางจุดที่ต้องแก้ไขก่อนเจอกับซาอุดิอาระเบีย
นะครับจริงแล้ววันนี้ก็บอกน้องว่าไม่ได้เสียหายมากมายนัก
เพราะว่า เรายังไม่ทันเริ่มฉะนั้นเก็บความเขาเรียกว่าเก็บความมุ่งมั่น
เก็บความตั้งใจไว้แมทแรกกับซาอุฉะนั้นเราจะเห็นข้อบกพร่อง
แต่ถ้าเราชนะวันนี้เราอาจจะเหลิงอาจจะหลงละเริงตัวเองฉะนั้นวันนี้ก็
ถือว่าแน่นอนทุกคนอยากได้สามแต้มทุกคนอยากได้ชัยชนะนะครับแต่เราก็
ได้ลองผู้เล่นนะครับ ขณะที่ศิโรจน์ ฉัตรทองหรือปีโป้ก็ยอมรับว่ายังมี
หลายจุดที่ต้องปรับปรุงกับการเล่นทีมชาติในครั้งแรก แต่ก็นับว่าเป็น
การเริ่มต้นที่ดี ก็ก็ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ว่า มีหลายๆอย่าง
ที่ต้องปรับให้เข้ากับทีมเข้ากับระบบ ก็การเล่นด้วยกัน
มันบางจังหวะมันยังไม่เข้าใจกันครับ แล้วก็ฝากถึง
ครอบครัวครับสำคัญที่สุดเลยแค่เห็นหน้าครอบครัวก็มีกำลังใจ
เล่นแล้วครับครับ ทีมชาติไทยจะเก็บตัวที่กาต้าถึงวันที่ ยี่สิบเก้า
สิงหาคม ก่อนจะเดินทางเข้าสู่ซาอุดิอาระเบีย และลงแข่งขันในรอบ สิบสอง
ทีมสุดท้ายครับ จากนี้ก็เป็นกำลังใจต่อเนื่องนะครับให้กับทีมชาติไทย
สู้ศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกับซาอุดิอาระเบียในวันที่
หนึ่ง กันยายนนี้ครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาต้าครับ